อ่านี่

ก็ดี

นี่อะไรเนี่ย

ใหม่มันจะยาวอย่างนี้ครับเตี่ย อ๋อ

จะใช่ได้แล้วครับเมื่อกี้เช็คผิดแบบนี้เลย ใช่ฮะเฮีย นี่

อ๋อ โอเคโอเค
ครับป๋าป๋าผมว่าเอามือสะกิดดีวะ มีอะไรอีกไหมมี เช็ด

ฮะ หยอกหยอก

อ่าเพทาเพ

โตเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มันคนหรือภาพเอ็กซเร
อะ โธ่ ทำไมมันดูเหมือนแต่กระดูกกระดูก อันนี้เขาร้อง

กฮะ

บอลบอลบอลบอลดู

ตบฮะ รอเล่นอยู่ใช่ไหมสิบ

ทุกท่าน ที่

ใจ

อันนี้เขา entertain ด้วยฮะ

น้ำท่วมใช่ไหม เอาเอาเอา

จัดให้ครับ เอาเอาขออีกเพลง
พอหรือยัง

ยัง ลอง

จ้ะ

อันนี้เฮ้ย คอแห้ง

กันเองกับแขกฮะ โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้เป็นกันเอง นี่เป็น

นะ โอ้ เอาออกไปเลย เอาเราล้วง

เปล่าเออ โอ้ยว้าย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย

อยู่ เออ เนี่ยอมแล้ว

อม

กินเลย

สุด

เอาแล้ว

เออเออ เออ
อ่า อ่า อ่า

แอแอแอ

ทุกท่าน ท่านท่านท่าน

ว่ามันจะเล่นอันนี้ไม่

เมื่อร้าน

ใคร

นราคาถูกที่สุด

เลจแบงคอก

ป๋าค่ะ สามเดือน

ป๋าอยากกิน